คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่บุรีรำมีอุบัติเหตุรถกระบะที่กำลังพาพระไปทำกิจนิมนต์ช่วงวันเข้าพรรษา
พุ่งชนรถหกล้อบรรทุกอิดที่เลี้ยวกลับรถตัดหน้ากระทันหันนะครับ
เหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บสามคนติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กู้ภัยเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บหลังเกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนกับรถบรรทุกหกล้อ
ตรงจุดกลับรถหน้าวิทยาลัยเฉลิมกาญจนาตำบลชุมเห็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรี
รำที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บสามคนซึ่งเป็นพ่อแม่ลูกกันที่เดินทางมากับรถบรรทุกหกล้อ
จึงรีบปฐมพยาบาล ขณะที่คนขับรถกระบะคู่กรณีและพระรูปหนึ่งไม่ได้รับบาดเจ็บแต่
อย่างใด ห่างออกไปพบรถกระบะจอดอยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับเยิน และมีรถบรรทุกหกล้อ
บรรทุกอิฐแดงมาเต็มคันจอดอยู่ จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ คนขับรถกระบะ
ทำให้รถเบรกไม่ทันจึงพุ่งชนรถบรรทุกหกล้อเต็มแรง
ตำรวจสพเมืองบุรีรำเตรียมสอบปากคำคู่กรณีทั้งสองฝ่ายอีกครั้ง
ที่จังหวัดกาลสินเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถเก๋งบนถนนสายกาฬสินธุ์สหสคัญ
ใกล้กับสี่แยกไฟแดงเรือนจำอำเภอเมืองกรสิน
ที่เกิดเหตุพบคนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บนอนอยู่กลางถนนมีบาดแผลที่ใบหน้าและขาขวาผิดรูป
ก่อนเกิดเหตุรถทั้งสองคันขับมาจากทางเรือนจำมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองกรสิน
เก๋งจึงชะลอแล้วหยุดรถทำให้รถจักรยานยนต์ที่ขี่ตามหลังมาเบรกไม่ทันจึงชนท้ายอย่างจัง
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถกระบะสี่ประตูสีบอลเงินพุ่งชนรถจักรยานยนต์อย่างจัง

ในพื้นที่หมู่สี่ตะบนบ้านซ่อง
อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราชธานี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้าวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นางสุกรยาจำจรัสอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่

จึงเบรกไม่ทันพุ่งชนจนเสียชีวิต

ทึกภาพขณะขับไปตามถนนมิตรภาพ

เข้าอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา

แต่พอมาถึงช่วงหลักกิโลเมตรที่ สามสิบเจ็ด

จตุจักรปากช่องที่วิ่งอยู่เลนซ้ายสุด
เบี่ยงออกมาปาดหน้ากระชั้นชิด

แต่คนขับรถตู้กลับเปิดประตูตะโกนด่า
และขับรถขวางทางเอาไว้และเปิดประตูตะโกนด่าอีกรอบ

คลิปนี้คนขับรถกระบะโพสต์ลงในเพจ

ของคนขับรถตู้คันนี้เป็นอย่างมาก

เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นช่วงเย็นวานนี้

เพราะภายในรถมีคนในครอบครัวนั่งมาด้วย
กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุขึ้น
ข้างหลังเราอะมันก็สำคัญไงครับคนในรถสำคัญใช่ครับ โอ้มีลูกผมนะครับลูกสองคนใช่มีคนแก่แม่ยายด้วยอะไรเงี้ยครับพี่ใช่ครับคือถ้าเกิดเราลงไปอะคือถามว่ามันมีเรื่องแน่พี่ใช่ครับลงไปได้ ไม่ลงดีกว่าพี่ หลังเกิดเหตุคนขับรถกระบะได้นำคลิปดังกล่าว

ที่สพปากช่องเพื่อความปลอดภัย

ด้วยความระมัดระวังลดความสูญเสีย